ขึ้นชื่อว่าเพชร อยู่ที่ไหนก็คือเพชร น้ำงามเสด็จ สมเป็นเพชรเข้มข้น ได้เจียระไนก็สดใสทุกตำบล ค่าของคนอยู่ที่ผลงานผ่านมา
เพชรดาราสู้ฝันปั้นดาว
การแข่งขันที่เฟ้นหานักแสดงหน้าใหม่ประดับวงการบันเทิงผ่านการร้องเพลงลูกทุ่ง

และฮายชุติมาสิงห์ใจชื่น
เปิดเวทีเปล่งประกายพร้อมกับรองชนะเลิศทั้งสี่
เจมส์ภูมิภูชิตพรพรหม
เบลทรงสิทธิ์เอื้ออังกุลิสกุล

นับตังนันนพัฒน์ระดิษฐ์สิริจิรเดช
เหล่าเพชรดาราทั้งหกจะเปิดเวทีขับกล่อมคุณผู้ชมด้วยเสียงเพลง
ร่วมกับศิลปินชื่อดังของวงการเพลงลูกทุ่งไทย
และขอเสียงปรบมือต้อนรับพิธีกรดำเนินความสนุกประจำเวทีเพชรดารา

คุณสมเกียรติจันทราม

ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ

กายเพชร กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับบทเพลงนะครับ
การโชว์ความสามารถของน้องๆนะครับ
ในเพลงสุดประทับใจนะครับจากเหล่าเพชรดาราของเราทั้งหกคนนะครับผม
วันนี้เราเตรียมโชว์มาพิเศษจริงๆสำหรับการส่งท้ายปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่ในธีมเพลงรื่นเริงปีใหม่
และแน่นอนนะครับวันนี้ถือว่าส่งท้ายปีแบบมีความสุข
เปิดเวทีเนี่ยมันต้องไม่ธรรมดานะครับ
เราก็เชิญมาทั้งหมด สามร้อยหกสิบห้า คนด้วยกัน
ครับผมเราเชิญมาทั้งวงการเลยแต่ไม่มีใครมาเลยนะครับผม
พอดีโทรศัพท์นะครับผมไปหาเพื่อนที่อยู่ที่บอลิวูด
ก็เลยเชิญมาได้หนึ่งท่าน แต่ท่านนี้ก็คุ้มค่า
เพราะว่านานๆเราจะได้เจอเธอสักที
ฉายา Queen of ลิเก
พูดอย่างนี้รู้จักเลยใครใครใครใคร

พบกับเขาเลยดีกว่านะครับคุณแอนมิตรชัย
สุดสรรหา คำให้
แรกเมื่อรักอยากเรียกร้องของมิวาย
จากตาลงมาสู่ใจ ชวนหวนให้ เสน่หา
แม้ว่าบุญเคยหนุนมาบ้าง บุพเพนั้นเป็นผู้สร้าง
แต่ยังห่างด้วยศักดินา ด้วยว่าเรามันอับเฉา
เราเหมือนกา หงทองที่บินเสียดฟ้า
เราเหมือนว่าสิ้นหวัง
บุญที่มีก็มีไม่พอเพียงดอก
หญ้าหนึ่งกอ ท้อสุดท้อต่ำจัง ดิน
เป็นเพียงสิ่งเดียวที่หวัง
ฟ้านั้นไกลเสียจัง สุดทางจะได้พบกัน
งามเจ้างามล้ำค่า
ฟ้างามจนดินรู้ว่า แต่ต้องฟังอย่าฝัน
สู้เก็บรักจากส่วนลึกลึกทุกวัน
รักเธอละมาพ้าฝัน คืนวัน สุดบูชา
เจอจังจังเจอจังจังเจอจะจะ เจอจะจะเจอจะจะเจอจังจัง
หล่อด้วยแถมดังทำไมถึงหล่อขนาดนี้
หล่อไม่ธรรมดาชักหน้าสนซะแล้วสิ
ถ้าเขามองเราเซ็กซี่ก็คงไม่เสียที่เจอ
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นอย่าบุ่มบาม
ทำบูมบามทำบูมบามเดียวเขาพละบนบานละนะขอ
ให้เป็นโสดที่เธอหล่อเท่ขนาดนี้น่ากลัวจะมีแฟนเยอะ
เป็นโสดที่เธอเอาละโวยเอาละวาน
แต้ไว้แวบ

แวบแวบ

เจอจัง
งเจอจังจังเจอจะจะ

สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นมัสเตนะคะ
มัสเต ไปโด่งดัง

ครับผมไปร้องเพลงด้วยอยู่ๆ

เพลงฮินดี้ได้ โดยที่

ต่างยังไงกับเพลงอินเดียปกติหรือยังไงมันต่างไหม คือ

ลางของคนอินเดีย คน คือ อ๋อ

แต่กอไก่ขอไข่ ทุ่มอะไรของเขา

เขตในการที่จะต้องทุ่ม

เขาร้องประมาณไหน लाख इस दिल।
हमनी समझ।
छाया दिल यहाँ फिर।
भी हमको ले आया।

แอนมันก็เหมือนเหมือนเหมือนในเนี้ยเหมือนลิเกเราอะนะ
คล้ายๆ เพราะอันนี้จะเป็นอินเดียคลาสสิก
แต่ถ้าเป็นอินเดียยุคใหม่ก็จะต้องเอ่อออกร็อกร็อกนิด ๆอย่างดีอ๋อ

देखो फका दे अरमान जगा दे नच के दिखा दे एक बार फिर।

อย่างนี้ลิเกเดี๋ยวจะลืมนะยังเล่นลิเกอยู่ปะเนี่ย

งั้นอย่างนี้ดีกว่ากันลืมกันให้หายคิดถึงด้วย
ให้อวยพรเป็นลิเกดีกว่าปีใหม่
ได้ค่ะ เดี๋ยวแอนอวยพรให้รายการเพชรดารา เพราะ ไหนๆแอนก็มารายการนี้นะคะครับ
ก่อนที่แอน จะมา แอนเห็นแววเพชร เกล็ดฟาง
เป็นชื่อรายการเพชรดารา ผู้ชมทั่วฟัง
เลื่อมใส พี่ลิงคนดีพิธีกรนี่แหละผู้ป้อน
ความสุข รูปแบบรายการ ล้ำยุคจัดได้ว่าถูก เป้าหมาย
วันนี้รายการ เพชรดารา ปะทะเพชรซุปตาง มิตรชัย
ง
แนะนำน้องๆที่จะมาเป็นอย่างพี่แอร์
จริงแล้วแอนจะบอกว่าความหวัง หรือความฝันเป็นสิ่งที่ดี ครับ
แต่อย่าให้ความหวังและความฝันมากดดันเรามากเกินไป
มันจะทำให้เราไม่มีจุดยืน และเราก็จะเคว้งคว้างหาจุดยืนของตัวเองไม่ได้
ชื่อเสียงหรือเงินทองหรือทุกสิ่งทุกอย่างที่จะต้องได้มามัน
ต้องมาพร้อมกับความภาคภูมิใจ
ดังนั้นแล้วแอนอยากจะบอกว่าให้ทุกคนหาจุดยืนของตัวเองให้เจอ
แล้วก็ฝึกฝนอะไรที่มันเป็นแบบของตัวเอง

เพราะเมื่อไหร่ที่คุณต้องการจะเป็นคนอื่น
นั่นคือหมายความว่าคุณลืมที่จะเป็นตัวตนของตนเอง
ดังนั้นวันนี้แอนขอเป็นกำลังใจ
ให้กับน้องๆทุกคนในการที่จะ

ไปให้ถึงฝั่งฝันไปให้ถึงดาว
ไปให้ถึงคำว่าสำเร็จในหัวใจคุณแล้วกันนะคะ

ไปด้วยกันไหม ไปไปเหรอเขาให้
พี่จะไม่ติดที่ตมใช่ไหมคือแกอาจจะผ่านไงแต่พี่เนี่ยอาจจะไม่รอด
ก็แอนไปในเรื่องของงานนะคะ
อยากให้แฟนคอยติดตามและเป็นกำลังใจซิว่าจะแซ่บขนาดไหน
และที่สำคัญก็ยังมีอัลบั้มเพลงลูกทุ่งอีกสองอัลบั้มออกมา
เพื่อเอาใจแฟนๆ แพ็ค คู่ไปเลย โอ้
มีทั้งเพลงหวานที่แอนเปิดตัว
ไปเมื่อสักครู่ นะฮะ ใช่ เพลงสุดรักสุดบูชา
ยังไงก็ฝากแฟนๆเป็นกำลังใจให้แอนด้วยแล้วกันนะคะ
ครับผมยังไม่ให้ไปไหนนะฮะคุณผู้ชมครับ
ยังอยู่ในช่วงท้ายของรายการ
เพื่อจะส่งท้ายปีเก่ากับเราด้วยในเพชรดารา

กับเพชรดาราประกายเพชรครับ

ขึ้นชื่อว่าเพชร อยู่ที่ไหนก็คือเพชร น้ำ
มเสด็จ สมเป็นเพชร